กับทางไทยรัฐทีวีและคุณผู้ชมอยู่กับผมทัศนัยโค้ดทองนะครับ
เรานำคุณผู้ชมมาเกาะติดการฟังคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
หลังจากที่กกตนั้นได้มีการไปยื่นเรื่องให้ศาลรับพิจารณาว่าจะให้ยุบพรรคไทยรักษาชาตินะครับ
เนื่องมาจากเหตุการณ์วันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับที่คณะกรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติ
ได้เสนอพระนามทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์ไทยรักษาชาติเพียงรายชื่อเดียวครับ
ซึ่งถือว่าอาจจะเป็นปฏิปักกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ที่ระบุเอาไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสองนะครับ
ซึ่งสารก็รับไว้พิจารณาแล้วก็วันนี้ครับ
อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับทางด้านของตุลาการสารรัฐมนุนนั้นจะขึ้นบันลัง
และอ่านคำวินิจฉัยว่าจะยุบหรือไม่ยุบพักไทยรักษาชาติ
ซึ่งจะมีผลต่อเนื่องกันไปกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ทั้งเลือกตั้งล่วงหน้า สิบเจ็ด มีนาคม และการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้น ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ครับ
ก่อนที่เราจะไปติดตามบรรยากาศกันที่สารรัฐมนูลนะครับ
ผมนำคุณผู้ชมติดตามไทม์ไลน์กันก่อนนะครับว่าที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของพรรคไทยรักษาชาติ
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนมาถึงวันนี้มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างครับ
ผมพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
นายทะเบียนของพักการเมืองได้มีการรับแจ้งว่าให้เปลี่ยนชื่อพักจากพักไทยรวมพลังมาเป็นพักไทยรักษาชาติ
พร้อมมีการเปลี่ยนแปลงข้อบังคับของพักอุดมการและนโยบายของพักนะครับ
พฤศจิกายน สองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ด ที่ประชุมใหญ่สามัญครั้งที่หนึ่งของพรรค
มีมติเลือกกรรมการบริหารพักชุดใหม่จำนวน สิบสี่ คน
โดยให้ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นของพรรคเพื่อไทยเป็นหัวหน้าพรรคครับ
และเมื่อช่วงวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลาเก้านาฬิกาสิบนาที
คณะกรรมการบริหารพรรคนะครับได้มีการนำคณะเสนอพระนามทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพียงรายชื่อเดียวครับ
ซึ่งในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนะครับทางด้านของนายภัยบูลนิติตะวันหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูป
หนังสือคัดค้านการเสนอพระนามทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐ โดยให้เหตุผลว่าน่าจะเข้าข่ายขัดระเบียบวิธีการหาเสียง
และลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสอสอครับ
คุณผู้ชมครับในคืนของวันเดียวกัน ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีนะครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชองค์การประกาศว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนชาวไทย
พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงดำรงสถานะอยู่เหนือการเมือง
เป็นการกระทำที่ขัดต่อโบราณราชประเพณีถือเป็นการกระทำที่มิบังควรไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
ต่อมาวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พรรคไทยรักษาชาติออกแถลงการรับพระราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม
ด้วยความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
พร้อมระบุจะทำหน้าที่ตามระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
กฎหมายการเลือกตั้งรัฐธรรมนูล
ด้วยความเคารพในขนบธรรมเนียมราชประเพณี

คณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ประกาศรับรองชื่อนายกรัฐมนตรี
ในบัญชีรายชื่อของภักดิ์ไทยรักษาชาติ

ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง
มีมติให้ยื่นสารรัฐธรรมนุนยุบพักไทยรักษาชาติ
ตามความผิดตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ สอง
แห่งพระราชมัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพักการเมือง
เหตุกระทำอันเป็นอาจจะเป็นปฏิปักต่อการปกครอง
ในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข

สารรัฐธรรมนุนรับคำร้องคดียุบพักไว้พิจารณา

กรรมการยุทธศาสตร์ของพักประกาศกลับมาหาเสียงใหม่อีกครั้ง
หลังจากนั้น ยี่สิบ กุมภาพันธ์ได้มอบหมายให้ทนายความยื่นคำชี้แจง

ยืนยันว่าจะยื่นบัญชีนายกด้วยความบริสุทธิ์ใจ
และทำตามพระประสงค์ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญา
สิริวัฒนาพันนวดีพร้อมยื่นบัญชีพยานบุคคลสิบเก้าปาก
เป็นกรรมการบริหารพักสิบสี่คนและบุคคลภายนอกห้าคน
กุมภาพันธ์สารรัฐธรรมนูลออกแถลงการว่า
คดีนี้มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้
จึงไม่จำเป็นจะต้องทำการไต่สวนพร้อมนัดแถลงด้วยวาจาและลงมติ
ในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคมก็คือวันนี้นะครับ
ในช่วง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาได้เริ่มมีการพิจารณาร่วมกัน
และนัดอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในเวลา สิบห้านาฬิกา
ซึ่งขณะนี้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ
และในวันนี้นะฮะจะไม่ใช่เพียงแค่ถือว่าเป็นวันกำเนิดของพรรคนี้คือหมายเลข
เมื่อย้อนกลับไปแต่ว่าถือว่าวันที่เจ็ดนั้นเป็นจุดเริ่มต้น
ของการต้อนรับกรรมการบริหารพักชุดใหม่ด้วย
แล้วก็เป็นวันชี้ชะตาของพรรคไทยรักษาชาติคือวันที่เจ็ดมีนาคมในวันนี้
ต้องติดตามกันต่อไปว่ามติของที่ประชุมของสารรัฐธรรมนุนนั้นจะมีคำวินิจฉัยออกมาอย่างไร
ว่าจะมีการให้ยุบพักหรือว่าไม่ยุบพัก
ซึ่งก็จะส่งผลกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นต่อไปที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับ